อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ ชมคะคราวนี้เนี่ยมีชายคุ้มคลั่งเขาคุ้มคลั่งเขาถือมีดเนี่ยแกว่งไปทั่วบ้านเลยทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะไปคุมตัว แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะคือเอาจริงทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่มีดุ้งค่ะ ดุ้งที่ว่านี้สะดุ้งขนาดไหนเดี๋ยวดูค่ะ ครับครับ ครับ
สะดุ้งแล้วนะแต่พอเสียงดังอีกรอบนึงเนี่ยเหมือนกับว่าเขาวิ่ง
ออกมาข้างนอกกันนะคะตกอกตกใจกันไปหมดเลยนี่
เขาเข้าไปจะไประงับเหตุ
มีชายคุ้มคลั่งถือมีดเดินทั่วบ้านเลย

แล้วตอนที่ตำรวจกับกู้ภัยค่อยเดินเข้าไป
เหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกู้ภัยเขาก็ลุ้นไง
เอ๊ะชายคุ้มคลั่งเป้าหมายเขาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ปรากฏว่าเขาหลบอยู่บนห้องนอนชั้น๒
แล้วก็มีการคว่างของลงมาเสียงดัง
ก็เลยทำให้ตำรวจแล้วก็กู้ภัยเนี่ยสะดุ้งรอบแรกเลยนะ
แต่รอบสองเนี่ยเสียงมันดังกว่าเดิม
ทีนี้เขาก็เลยตกใจพากันวิ่งออกจากบ้าน
แล้ววิ่งออกมาไม่เป็นท่าแบบที่คุณผู้ชมเห็น
ท้ายที่สุด พอออกมาต้องตั้งหลักกันใหม่นะ
เขาหัวเราะแล้วหัวเราะที่พวกเราตกใจนี่แหละ
แล้วก็เลยต้องเปลี่ยนแผนใช้เวลาเนี่ยสี่ชั่วโมงกว่า
ตัดสินใจปีนทางหน้าบ้าน
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นแล้วอาวุธของเจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจเนี่ยนะ
เขาจะมีไม้อันหนึ่งคุณสืบสกุลนอกจากไม้งาม

แล้วก็ ใช้ใช้แหย่ขึ้นไปเพื่อดูว่าตัวคนคุ้มคลั่งเนี่ยอยู่ตรงไหน
เอากระจกไปส่องดู ใช่ค่ะแต่ต้องติดอยู่กับไม้ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วก็ไปหาพอรู้ว่าอ๋อเขาอยู่ที่ชั้นสอง
ก็ต้องปีนทางหน้าบ้านเข้าไปข้างใน
นี่จังหวะที่คุมตัวได้
ชายคุ้มคลั่งคนนี้อายุห้าสิบแปดปี
น่าจะมีอาการทางจิตแล้วก็เครียด
ทีนี้มีการนำตัวออกมาได้แล้วก็ไปพักรักษาตัว

แล้วแหมดูตำรวจก็มีโล่มีอะไรพร้อมเลย
แต่ที่สะดุ้งที่ตกใจคงคิดว่าเป็นเหมือนกับอาวุธหรือเปล่า
ไม่รู้ตอนที่เขาปลาของคิดว่าเป็นปืนปืนยิงมาเสียงดังหรือเปล่า
ก็เลยทำให้ตำรวจสะดุ้งตกใจเหมือนกันนะคะ